ก็มีปฏิบัติการทั้งภายในถ้ำทั้งนอกถ้ำนะคะ

เจ้าหน้าที่เขามีการปรับแผนนิดหน่อยนะคะ

ก็ไปหาพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับจุดเนินนมสาว

เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งทางออก
ให้กับทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำนะคะ

ปฏิบัติการที่อยู่นอกถ้ำมีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่ประหลักกระทรวงมหาดไทยนะคะ
มีคำสั่งให้นายนรงศักดิ์โอสธนากร
ซึ่งถูกย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ไปจนกว่าภารกิจจะแล้วเสร็จนะคะ
ซึ่งในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ก็ยืนยันว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดตอนนี้

คือวันนี้เนี่ยก็ได้สั่งให้ทุกหน่วยงานนะคะ
ทำแผนการลำเลียงทั้งสิบสามชีวิต

ไปจนถึงกรณีที่ดีที่สุด
ซึ่งรายงานที่ได้รับล่าสุดนะคะ
ทั้งสิบสามชีวิตยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ส่วนสภาพจิตใจก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะคะ
แม้ว่าจะได้รับสารอาหารไปบ้างแล้วนะคะ
ส่วนความคืบหน้าปฏิบัติการในถ้ำ
ก็มีรายงานว่าหน่วยซิลใช้เวลาเดินทางจากปากถ้ำ
ไปถึงจุดที่พบทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนเนี่ย

ใช้เวลาเดินทางจากปากถ้ำเข้าไปเนี่ยหกชั่วโมง
ส่วนการเดินทางออกมาจากปากออกมาที่ปากถ้ำอีกครั้งนึงเนี่ยห้าชั่วโมง
ทำให้การดูสถานการณ์แบบล่าสุด
ภายในจุดที่ทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนอยู่
ส่งข้อมูลส่งอะไรกันมาถึงศูนย์บัญชาการด้านนอก

เข้าหกชั่วโมงออกห้าชั่วโมงรวมแล้วเนี่ยสิบเอ็ดชั่วโมงเลยนะคะ
การลากสายโทรศัพท์เข้าไปในถ้ำ
หน่วยซิลทำไปถึงจุดสามแยกแล้วค่ะ
แต่ก็อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์สื่อสารเข้าสู่พื้นที่ด้านใน
ส่วนการระบายน้ำก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้การเดินทางจากปากถ้ำไปจนถึงห้องโถง๓
เหลือจุดที่ต้องดำน้ำจุดเดียว
จากเดิมเนี่ยมี สามถึงสี่ จุด
ส่วนการเดินทางจากห้องโถงสามไปยังเนินนมสาว
ยังมีจุดที่ต้องดำน้ำอยู่เยอะเหมือนเดิมค่ะ
ปฏิบัติการด้านนอกถ้ำปรับแผนนะคะอย่างที่บอกไป
การค้นหาโพรงหรือปล่องอากาศ
ให้ทุกทีมโฟกัสไปที่หาพื้นที่ที่ใกล้
กับจุดเนินนมสาวให้ได้มากที่สุด
ภารกิจนี้เนี่ยก็จะทำควบคู่กับหน่วยซิล
ที่จะค้นหาปล่องอากาศจากภายในถ้ำ
มีรายงานว่ามีโพรงหนึ่งจุดค่ะ
ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของถ้ำหลวง
น่าจะเป็นจุดที่มีโอกาสเชื่อมโยง
ถึงจุดเนินนมสาวมากที่สุด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจอย่างละเอียดนะคะ

เครื่องสูบน้ำในห้องโถงสองทำงานได้แล้ว
เช่นเดียวกับการพบเส้นทางน้ำสองแห่ง
ที่ตรวจพบบริเวณห้วยมะกอก
เจ้าหน้าที่ได้ทำทางเบี่ยงน้ำสำเร็จแล้วค่ะ
ทำให้จุดนี้ไม่มีน้ำเข้าไปสมทบในถ้ำหลวงเพิ่มเติม
ขณะที่เครื่องสูบน้ำนอกถ้ำ
ก็เดินเครื่องเต็มระบบทั้งหมดนะคะ

สูบน้ำออกได้ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านลิตรต่อชั่วโมง
และมีบ่อบาดานสิบจุดระบายน้ำ
ก็ได้รวมกันจากการระบายน้ำนี้นะคะ

ส่วนบริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวงเจาะบ่อบาดานค่ะ

ระบายน้ำได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ
ทำให้แต่ละชั่วโมงรวมกันแล้ว
ระดับน้ำภายในถ้ำลดลงมากกว่า๑เซนติเมตร

ระดับน้ำหน้าถ้ำอยู่ที่ยี่สิบแปดเซนติเมตร
และถ้าหากในพื้นที่ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะ
การดำเนินการทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราพาทั้งสิบสามชีวิต
ออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ก็ต้องลุ้นว่าไม่อยากจะให้ฝนตกในพื้นที่
ปัจจัยสำคัญคือการระบายน้ำนะครับท่านผู้ชม